วันนี้มีข่าวที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบส่งกำลังใจไปให้กับพ่อแม่ค้า
ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นหมูอะ
หมูกับข้าวเหนียวอะ คือมีคนมาสั่งแกไว้หกร้อยห้าสิบกล่อง อืม
ความโชคดีคือมัดจำแล้วนะครึ่งหนึ่ง
ถึงเวลาปุ๊บไม่มารับฮะวันนี้ทุกคนก็เลยบอกเฮ้ยสงสารนางเพราะว่าหนึ่ง
มันก็แพงเนาะเข้าของอุตส่าห์จัดเตรียมของไว้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
คือวันนี้นางวันดีเขามาร้องเรียนเลยเป็นเจ้าของร้านข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด
อยู่ที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ย เออเออเออ

ลูกค้าเนี่ยก็มาว่าจ้างให้ทำข้าวเหนียวหมูเนี่ยหกร้อยห้าสิบกล่อง
สุดท้ายทำเสร็จปุ๊บไม่มีคนมารอรับ

มันก็มูลค่าอยู่ประมาณสัก สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

ลูกค้าก็มัดจำไว้หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องชำระหน้าร้านอีกหนึ่งหมื่นบาท
อยากกินเลยว่ะ จริง แล้วเป็น
ดังด้วย แล้วก็ทำสัญญาจะมา อยากกินตับอะ

แต่เมื่อถึงเวลาปุ๊บ ติดต่อ ลูกค้าไม่ได้ว่ะ ถูก อยาก น่า กินมาก อยากกินเลยอะอยากกินอะ หน้าตาดีมาก ลูกค้าเท เทครึ่งหลังไปเลย

แต่ก็อยากฝากถึงลูกค้าคนดังกล่าวว่ารับผิดชอบหน่อยเถอะ
เพราะว่าตัวเองก็ขายของคือได้เงินมาปุ๊บก็ต้องไปซื้อของ

เขาบอกว่าเขาใช้เงินทุนสำรองทำสินค้าไปแล้ว
แล้วต้องยอมรับหมูก็แพงตอนนี้หมูกิโลละสองร้อยใช่ไหม

หาอะไรจริงมาเจรจากันดีก็ได้

ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อลูกค้าคนดังกล่าวได้เลย
ซึ่งตนเอง ก็อยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมไม่ยอมรับสินค้า ตับหมูทอดอะ
มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยรับออกงานนอกสถานที่สั่งได้อย่างนี้เนอะ

อีกหกร้อยห้าสิบดีนะที่เขายังมัดจำไว้ก่อน

ไปช่วยแกซื้อหน่อยเพราะร้านแกก็เป็นร้านดังของชนบุรีอยู่

ขึ้นเบอร์มาอีกทีซิเบอร์ร้านเนี่ย

ชนบุรีอยู่ที่ที่ศรีราชาที่เจิมจอมพลแยกลังเล

ก็มีไก่พริกไก่ ถ่ายรูปหน่อยสิตะเกียบ
ซึ่งเขาบอกว่าของเขาเนี่ยมีหมูฝอยหมูหวานหมูแดดเดียว

ยังไงกันบ้างเนอะ เออที่อยาก

แกก็คงขายที่ร้านแต่ว่าปกติหกร้อยกล่อง

คุณคุณปุ้ยบอกว่าข้าวเหนียวหมูร้านนี้อร่อยให้

ไก่ตะเกียบเป็นไงแองจี้อยากรู้

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา